วัวตัวนี้คุณดูดีนะว่ามันแปลกไม่เหมือนตัวอื่น
เพราะว่ามันลักษณะคล้ายอะไร
ยูนิคอร์น เฮ้ย มีถุง

ดูดี

นี่คือเจ้าถุงเงินถุงทอง

แล้วมันมีถุงอยู่ที่คอแบบนี้
ถ้าจับขึ้นมาอย่างนี้เหมือนเหมือนยูนิคอนเลยอะ

ยูนิคอนมันก็คือสัตว์ที่มันมีเขาใช่ไหม

เจ้าตัวนี้ถุงเงินถุงทองเนี่ย
อยู่ในฟาร์มแห่งหนึ่งที่จังหวัดราชบุรี

ก็คือว่ามันมีเหมือนเนื้องอกออกมาคล้ายเป็นถุงอะค่ะ
โผล่มาที่คอระหว่างเขาทั้งสอง
อุ๊ย มันขึ้นมาระหว่างเขาทั้งสอง
เอ้าตายแล้วไปทำการแยกเขาซะอีก

แต่ว่ารักษณะมันนิ่มนะคุณเห็นไหมเหมือนลิ้น
เหมือนคล้ายถุงอะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นถุงเป็นเขาอะไรผมก็นึกว่าลิ้นวัวเนี่ย
จินตนาการดีบางคนก็บอกเนี่ยถ้าจับขึ้นมาอย่างนี้เหมือนยูนิคอนนะสัตว์ในตำนาน
นี่ยูนิคอร์นหน้าเป็นอย่างนี้ จะเกลียวเกลียว

เขาบอกว่าจมูกมองไปที่วัวตัวสีดำก่อนไป ดูวัวสีดำเออยังไง
จมูกเนี่ยมันจะมีคล้ายแบบมันหง่อนนะคุณดู ตัวดำตัวดำนะ
จมูกมีหงอน อันนี้ก็เหมือนยูนิคอร์นเพราะยูนิคอร์นเอออันนี้ก็แปลก
มันจะมีหง่อนออกมาตรงนี้เหมือนมีนออะง่าย
ยูนิคอนป่ะหรือยังไงไม่รู้ถ้าเด็กดูลองบอกหน่อย
วัวที่นี่แปลกกันดีเนอะ วัวที่นี่แปลกบางบางตัวเหมือนมีลิ้น
บางตัวเหมือนมีนอหรืออะไรอย่างนี้บางคนบอกง่ายเลย
ยังไง เอา สาธุ ทำไม สาธุเก้าเก้า เอาอะไรแปล กนั่นไง นั่นไง เออ
คุณชนะ ถุงเงินถุงทอง ให้พูดเยอะเหรอ
ทำไงสาธุเก้าเก้าจ้า
เมนต์เพียบเลยหนูจะมีลิ้นบนหัวไม่ได้นะลูก
ก็บางคนก็มองเหมือนคุณชนะเนาะ คุณอย่าบูบี้น้อง